เมื่อสักครู่นี้เฟื่องพาคุณผู้ชมไปติดตามนวัตกรรม
คราวนี้มาดูที่บ้านเราประเทศไทยกันบ้าง
เพราะว่าประเทศไทยคนไทยก็ไม่น้อยหน้าชาติใดในโลกนะคะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งหนึ่งแขกผู้มีเกียรติของเรา

มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีนั่นเอง
กำลังจะมีงานเกิดขึ้นค่ะสำหรับ สี่สิบเอ็ด ปีนวัตกรรมสร้างชาติสร้างอนาคต
ซึ่งวันนี้ค่ะเฟื่องกับคุณอรัชพรนะคะจะมาร่วมพูดคุยกับแขกรับเชิญของเรา

ก็ไปดูนวัตกรรมอย่างใกล้ชิดด้วยนะฮะ

สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ

นี่ท่านอธิการบดีกับผู้ช่วยอธิการบดีคณะวิศวกรรมศาสตร์นะคะ
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
พูดถึงงานนี้กันหน่อยดีกว่าว่างานนี้มีที่มาที่ไปยังไงบ้างคะ
ครับเนื่องจากวันที่ สิบแปด มกราเนี่ยถือว่าเราเป็นวันคล้ายวันสถาปนา

เราได้จัดงานวิชาการขึ้นทุกปี
ในปีนี้เราเป็นปีที่ครบรอบ สี่สิบเอ็ด ปีของ
มหาวิทยาลัยเทคราชมงคลธัญบุรีนะครับ
แล้วก็เราใช้ชื่อทีมว่า
ราชมงคลสร้างนวัตกรรมสร้างชาติสร้างอนาคต
ซึ่งเราจัดวันที่ตั้งแต่วันที่ สิบหก นะครับจนถึงวันที่ สิบแปด
โดยภาพรวมในงานเนี่ย
ก็จะเป็นในเรื่องเกี่ยวกับนวัตกรรมทั้งหมดนะครับ
ซึ่งในรอบหนึ่งปีเนี่ย
ทางมหาวิทยาลัยได้ร่วมกันสร้างสิ่งประดิษฐ์และนวัตกรรม
โดยเฉพาะงานวิจัยของอาจารย์และก็นักศึกษาเนี่ยนะครับ
เพื่อที่เป็นผลงานวิชาการนะครับ
แล้วก็งานที่ได้รับรางวัลนะครับ
เราก็จะมาแสดงในหอประชุมนะครับ
แล้วก็งานซึ่งเป็นโปรเจกต์นักศึกษากับอาจารย์ซึ่ง
เราก็จะมีการจัดแสดงที่หอประชุมแล้วก็ในคณะต่างๆ
ว่าทั้งสิบคณะหนึ่งวิไลนะครับ
เราจะมีแสดงผลงานวิชาการนะครับ
แล้วก็มีการฝึกอบรมในหลักสูตรระยะสั้นนะครับ
แล้วก็มีการแข่งขันงานวิชาการ
ตลอดจนเราก็ได้มีกิจกรรมของนักศึกษานะครับ
ในลักษณะของการออกร้านหรือถนนวัฒนธรรมนะครับ
แล้วก็มีการเสวนานะครับ

ท่านมาเป็นประธานในพิธีเปิดในวันที่ สิบแปด
แล้วก็ท่านได้กรุณาบรรยายพิเศษ
เรื่องนวัตกรรมในการสร้างประเทศ
ของเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
อยากทราบว่านวัตกรรมที่ที่นำมาจัดแสดงอย่างนี้
เราเน้นไปที่นวัตกรรมด้านไหนเป็นพิเศษบ้างไหมคะ?
เรามีการเปิดคณะเนี่ยครบ
ในการซึ่งจะสร้างเอานวัตกรรมเอานวัตกรรมที่มหาลัยมีอยู่เนี่ยไปสตาร์ทอัพผู้ประกอบการ
แล้วก็เมื่อวานนี้เองนะครับในที่ประชุมก็ให้ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีเนี่ย
ซึ่งจะ turnaround กลับไปทำธุรกิจใหม่นะครับ ก็จะ เห็นว่าวันนี้ภารกิจของ อ๋อ
มหาวิทยาลัยเทคราชมงคลธัญบุรีเนี่ยไม่ใช่เพียงแต่สอนนักศึกษา
ให้มีความมั่นคงนะครับแล้วก็ผมเชื่อว่า มหาวิทยาลัยนั้นมีงานวิจัยนะครับ
มีอาจารย์นักศึกษาเนี่ยซึ่งมีความสามารถนะครับ ซึ่งจะพบว่า ในรอบหนึ่งปีเนี่ย ค่ะ
เรามีงานวิจัยนะครับจะเป็นงานวิจัยซึ่งสามารถที่จะไปให้ผู้ประกอบการรายใหม่เนี่ย
หรือสามารถไปทำในเชิงพาณิชย์มากมาย
คือ ต้องปฏิเสธไม่ได้ว่าธุรกิจทุกวันนี้ต้องเอา ไอ ที มาเป็นส่วนหนึ่งในการ blend นะครับครับ
เพื่อให้สามารถปรับตัวเข้ากับยุคปัจจุบันได้นะคะครับผม
เห็นว่ามีเอ่อน้องๆที่ไปชนะการประกวดระดับโลกมาจะมาแชร์ข้อมูลด้วยแอบดู schedule กำหนดการเมื่อ สักครู่นี้ครับ
เราสร้างคนขนาดนี้เนี่ยนักศึกษาเราก็ไปได้รับรางวัลแข่งขันในระดับโลกที่อเมริกานะครับ
ใน Microsoft นะครับ น้อง ทวีลาภนะครับ ใช่ เออค่ะ
ซึ่งจะเห็นว่าเรานี่นอกจากการที่จะสร้างคนซึ่งเป็นบัณฑิตนักปฏิบัตินะครับค่ะ
แล้วก็จะสร้างนวัตกรรมนะครับแล้วก็สร้างงานวิจัย
นะครับก็จะพบว่าในงานเนี่ยเราจะมีงานวิจัยสิ่งประดิษฐ์ซึ่งได้รับรางวัลทั้งในประเทศและก็นานาชาติ นะครับ อืม
แล้วก็พร้อมที่จะส่งออกนะครับให้ทั้งฐานประกอบการเนี่ยไปสร้างธุรกิจ นะครับ ค่ะ
แล้วก็ต่อยอดในลักษณะของงานที่ใกล้เคียงกันเนี่ยไปพัฒนาให้กลับเป็นธุรกิจที่โตขึ้น ค่ะ

มาวางอยู่ตรงนี้ต้องพูดถึงซะหน่อย ค่ะโอเคครับเอ่อ

คราวนี้สวิตช์ไฟปกติที่บ้านเราเนี่ยมันจะเป็นแบบปอกแป๊กปอกแป๊กอ่า
ซึ่งโอกาสที่ไฟช็อตจะมีสูงมาก
ใช่ เราก็เลยนำเทคโนโลยีตรงนี้มาใช้กับสวิตช์ของเราเองนะครับ ค่ะ
ใช่ครับ และ และอย่างหนึ่งก็ คือเราพ่วงเรื่องของรีโมทคอนโทรลเข้าไปด้วย อ๋ออืม เป็น แบบใหม่
ค่ะดูหน่อยนะคะ อันนี้คือ รีโมท
รีโมททีวีเลย ใช่ ก็คือสมมติว่าจะนอนปุ๊บเดี๋ยวนี้ไม่ต้องมีไฟหัวเตียงแล้ว
ก็ได้อยากจะไม่ต้องลุกขึ้นไปปิด โอ้ นี่เป็นการแก้ปัญหาที่ดีนะคะ ใช่ ครับ
มากเพราะ ว่าการ เซ็ตตัวในผ้าห่ม เรียบร้อยแล้วต้องลุกไปปิดไฟ เป็นอะไรที่ลำบากใจเรื่องใกล้ตัว ใช่ ครับครับ

ติ อ่าใช่ อ๋อ เปิดไฟได้เลย อันนี้รัศมีนี่อย่างสมมติว่าเรานอนชั้น สอง ลงมา เปิดไฟห้องนั่งเล่น ครับ

อย่างนี้ถ้าเราสามารถควบคุมอย่างอื่นได้ด้วยไหมคะ?
ให้แบบว่าเผื่อผู้บุกลุกตกใจ

เป็นเสียงกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กเปิดประตูเปิดปิดประตูแบบนี้
เวอร์ชันสอง ต่อไปครับ ใช่ใช่ ครับ ตอนนี้เรา ตอนนี้เราต้นแบบ โอ ดีจังเลย เวอร์ชั้ นสองนี่ แปลว่าเป็นเวอร์ชันแรกเลย มี วางจำหน่ายหรือยังคะหรือนี่ เป็นแค่ตัว ต้นแบบ
ร็จแล้วแล้วกำลังติดตั้งตามตามคอนโดกับหมู่บ้านจัดสรรทุกวันแล้ว
อยู่ที่ไหนบอกด้วยนะคะ เผื่อติดตาม ไปตาม เดี๋ยวไปหลังไมค์ นะคะ ได้ครับ
ติดตามในงานราชมงคลวิชาการได้ ได้เลยดิฉันสนใจชิ้นนี้เฟื่องระดา เขาบอกว่าทำให้รถประหยัดน้ำมันใช่ไหมคะ อธิบายนิดนึงช่วงนี้น้ำมัน ค่ะ ใช่ครับ ได้ครับ
ครับผมทางมหาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีเนี่ย
ได้ร่วมมือกับบริษัท อิเล็กทรอนิกส์โปรดีไซน์นะครับ
ซึ่งวงจรตัวนี้ทำหน้าที่สร้างโอโซนขึ้นมา
ถ้าเกิดเราพูดถึงเครื่องยนต์เนี่ยเครื่องยนต์ต้องการออกซิเจน

อ่าเพราะฉะนั้นตัวนี้จะทำหน้าที่สร้างออกซิเจนให้กลายเป็นโอโซน

แล้วต้องใช้แล้วสมมุติถ้าวิธีจะใช้กับรถยนต์ทำยังไงล่ะ
ไปติดตั้งธรรมดาครับแล้วก็เอาตัวนี้ไว้ในท่อไอดีครับ

แล้วก็ช่วยประหยัดพลังงานเป็น โอโซน ใช่ใช่ครับ

ก็คือช่วยประหยัดพลังงานประมาณ สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์
เยอะนะ สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์

ค่ะ นอกจากสองชิ้นนี้แล้ว
ภายในงานเราจะได้เห็นอะไรที่เด็ดอีก
บ้างที่รู้สึกว่าโอ้โหไม่เคยมีมาก่อนเลย

เรามีกลุ่มนะครับในพัฒนาเรื่อง robot

Robot ซึ่งทำการสำรวจแหล่งน้ำ อ๋อ

ก็คือเป็น robot ที่เป็น robot เรือ
เราจะเป็นกลุ่มที่อย่างที่ได้กล่าวว่าเป็นคลัสเตอร์
ครับกลุ่มกลุ่มยานยนต์นะครับกลุ่มพลังงานนะครับกลุ่มซอฟต์แวร์นะครับ
รวมถึงกลุ่มซึ่งจะเป็นดอกไม้ประดิษฐ์หรือแฟชั่นด้วย
เพราะเรามีกลุ่มที่เป็นคณะฆากรรมศาสตร์

ถ้าจะไปหาอาชีพก็ครอบคลุมทุกอาชีพในราชมงคล
ถ้าจะหาทางด้านนวัตกรรมก็ครอบคลุมทุกคลัสเตอร์นะครับ

ถ้าหาความสนุกนะครับแล้วก็สิ่งที่มีความรู้เนี่ย

ถ้าไปหาความสินค้าราคาถูกเราได้ร่วมกับกระทรวงพาณิชย์
นะครับแบบการมีธงฟ้าราคาถูกในการ จำหน่าย อ๋อ
นะครับแล้วก็กลางคืนก็มีการแสดงของนักศึกษา
ก็จะครบนะครับทั้งงานวิชาการนะครับ งาน กิจกรรมต่างๆ ในในงานราชมงคล กิจกรรมค่ะ
แล้วก็ขอประชาสัมพันธ์ให้กับน้องๆมหกนะครับหรือน้องปวช
ในวันอาทิตย์นะครับที่ สิบเจ็ดเนี่ย เรามีการติวนะครับ ทุกปีเราจัดติว ค่ะ อืม
การจัดติวครั้งนี้เนี่ยนะครับจะเป็นด้านเอกสารหรือค่าติว
รวมอาหารว่างเนี่ยฟรีนะครับเราไม่ได้เก็บ
แล้วก็ไม่ใช่ติวเพื่อที่จะเรียนต่อในราชมงคล
เราติวเพื่อจะไปสอบในมหาลัยอื่นก็ได้
นะครับก็อยากจะเชิญชวนน้องๆที่จบปวชมหก
มารับการติวฟรีนะครับที่บ้านราชมงคลธัญบุรี
นะครับ ซึ่งสายงานนี้ก็คือจะเป็นทั้งเทคโนโลยี แล้วก็อย่างที่ท่านอาจารย์ได้บอกไว้

ถามอีกอย่างหนึ่งในฐานะที่เป็นหนึ่งในเจ้าของผลงานด้วย
อยากทราบว่าถ้าพูดถึงวงการนวัตกรรมในบ้านเราตอนนี้เนี่ย
ก้าวไปถึงไหนแล้วคะเราสู้เมืองนอกได้หรือยังเราไปถึงระดับโลก

ตอนนี้ถือว่านวัตกรรมบ้านเรานี่ถึงระดับไหนแล้วคะ
ระดับ สามารถที่จะส่งออกได้แล้วนะครับ
โดยเฉพาะตอนนี้ทางมหาลัยทางชาติการ
ซึ่งจุดนี้เป็นจุดสำคัญในการสร้างนวัตกรรมแล้วก็สร้างชาติต่อไปในอนาคตด้วยครับ

แต่ว่าอาจจะไม่ได้อยู่ในพื้นที่สื่อสักเท่าไหร่
คือเก่งอยู่ระดับแบบสหรัฐอเมริกาหลายคนมาก
แบบนี้นี่คือเราได้มีการร่วมกับทางด้านรัฐบาลด้วยไหมคะ
ถ้าจะบอกว่านวัตกรรมสร้างอนาคตแบบนี้เนี่ยเรารวมกันอยู่ใน คือต้อง
ต้องขอ ชื่นชมรัฐบาลนะครับ
ซึ่งให้ความสำคัญกับภาคนวัตกรรมหรือภาคอุตสาหกรรม ภาคการศึกษา นะครับ
อย่างผลสองผลงานที่ปรากฏเนี่ยเราก็ได้รับความร่วมมือ
ทั้งภาคส่วนที่เป็นภาครัฐนะครับได้เงินวิจัยนะครับจากสถาบันจากหน่วยงานที่เป็นงบประมาณ

จะเห็นว่าวันนี้สถานศึกษากับภาคเอกชนเนี่ยจับมือกันเนี่ย
เราสามารถที่จะผลิตนวัตกรรมซึ่งไม่แพ้กับต่างประเทศ
เรามีหลายนวัตกรรมซึ่งสามารถจะแข่งขันในเวทีโลกได้

ก็ขอเชิญชวนซึ่งไปเที่ยวงานเปิดบ้านราชมงคล
ขอย้ำวันอีกทีหนึ่งสิบหกใช่ไหมคะ สิบหก

ถึง สิบเก้า มกราคมไปได้ที่ไหนนะคะท่าน?
ก็ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีนะครับ
งานเรามีที่หอประชุมใหญ่แล้วก็ตามคณะต่าง

ใช่ใครสนใจก็อย่าลืมแวะเวียนกันไปนะคะ
วันนี้ต้องขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติของเราทั้งสองท่านมาก ๆ นะคะ
ท่านรองศาสตราจารย์ดรประเสริฐปิ่นปฐมรัฐอธิการบดี
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
แล้วก็ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรจักรีศรีนนฉัตร
ผู้ช่วยคณะบดีคณะวิศวกรรมศาสตร์ด้วยค่ะ

ขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ